เดี๋ยวให้คุณภาคภูมิเล่านะคะว่าได้วีดีโอคอลคุยกับเสียท็อปตัวเป็นๆแล้วเนี่ยเขาจะตอบว่ายังไงบ้างไขข้อข้องใจทุกอย่างเลยเห็นหน้ากันจะๆผ่านแค่มือถืออย่างนี้นะ
คือพูดตรงนะผมได้คุยด้วยนะผมยังจับทางเขาไม่ถูกเลย
เขาคุยเก่งใช่ไหมคะเขาตอบได้ทุกอย่างใช่ไหมคะ
เขาตอบได้หมดแล้วก็จะบอกว่าดูแล้วไม่น่าเชื่อก็ไม่ใช่ดูแล้วน่าเชื่อมันก็ไม่เชิงคือเหมือนกับว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยว่ามันกำลังมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับเขาเยอะแยะไปหมด
ใช่ค่ะแต่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมต้องรอฟังเพราะเขาตอบทุกอย่างทุกเรื่องที่เป็นข่าวอยู่ณตอนนี้นะคะ
แต่ก่อนอื่นมาดูเรื่องของคดีความในส่วนของเสียท็อปกันก่อน ในส่วนของตัวเสียท็อปเนี่ยตอนนี้ตำรวจก็ยังยืนยันว่าเสียท็อปอยู่ที่ฮ่องกง
ระยะเวลาที่อยู่ในฮ่องกงได้ไม่ต้องขอวีซ่านะคะก็อยู่ได้แค่สามสิบวันก็จะต้องเดินทางกลับมาในประเทศไทยแต่ณตอนนี้ยังไม่ได้มีการออกหมายจับ
เจ้าสาวที่บุรีรำคุณดารินเนี่ยค่ะ จะแจ้งความดำเนินคดีกับเสียท็อปไหม
เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เริ่มต้นจากสาวคนนี้เนี่ยแหละค่ะที่ไปขอความช่วยเหลือทางข้อกฎหมาย
กับทางทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเนี่ยนะคะ
บอกว่าถูกเสียท็อปหลอกอ้างว่ารวย สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท
หลอกให้แต่งงานกันจัดงานแต่งงานแล้วเสียท็อปก็ไม่ยอมจ่ายเงินค่าจัดงานแต่งงาน
ฝ่ายผู้หญิงตอนนี้เป็นหนี้อยู่กว่าสามล้านห้าแสนบาทก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรม
แต่ล่าสุดทนายรณรงค์โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊คส่วนตัวตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวาน
บอกว่าขอเลิกยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ค่ะ
ทนายรณรงค์บอกว่าเรื่องเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวหมื่นล้าน
ทางทนายรณรงค์และกลุ่มทนายความในเครือข่ายขอยุติให้ความช่วยเหลือทุกๆด้าน
จะเกิดอะไรขึ้นไม่เกี่ยวกับทางกลุ่มอีกต่อไป
ขอแจ้งให้ประชาชนทราบโดยทั่วกันอันนี้โพสต์เมื่อวานตอนค่ำนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยถามเพิ่มว่าทำไมล่ะทนายรณรงค์
ทำไมถึงยุติความช่วยเหลือ ทนายรณรงค์ก็เลยบอกว่า
ฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยค่ะ บอกว่าจะไม่ไปแจ้งความกับกองปราบแล้ว
แล้วบอกกับทนายรณรงค์ว่า มีคนที่จะพาไปแจ้งความกับกองปราบเอง
ทนายรณรงค์ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับเจ้าสาวไม่มั่นใจ
ในทีมทนายความของตัวเองหรือเปล่า ก็เลยถอนตัว
อกจากนี้ตัวเจ้าสาวเนี่ยค่ะเลื่อนนัดทนายมาแล้วสามครั้ง
รวมครั้งล่าสุดครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่
เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นเหมือนกับวันสุดท้ายเก้าตุลาคม
เสียท็อปเคยรับปากว่าจะเอาเงินมาใช้หนี้
พอไม่ใช้หนี้ทนายรณรงค์ก็เลยคุยกับทางเจ้าสาวไงว่าตกลงจะยังไง
จะแจ้งความกับกองปราบไหมเจ้าสาวก็เลื่อน

ทนายรณรงค์เลยไล่ให้ดูเลยค่ะว่าไอ้ที่เลื่อนสี่ครั้งเนี่ยเมื่อไหร่บ้าง
ครั้งแรกก็คือตั้งแต่เจ็ดตุลาคมนัดทนายเอาไว้ก็เลื่อนนัด
ให้เหตุผลว่าอายไม่อยากเจอสื่อ
ครั้งที่สองแปดตุลาคมนัดทนายเอาไว้ก็เลื่อนนัดให้เหตุผลเดิมค่ะ
คืออายไม่อยากเจอสื่อ
ครั้งที่สามวันถัดมาเลยเก้าตุลาคมก็คือเมื่อวานนี้
ทนายรณรงค์เปลี่ยนทนายให้จะได้ไม่ต้องมีสื่อ

นายรณรงค์ก็เลยเอาทนายที่อยู่ในเครือข่ายมาช่วยเหลือดูแลให้
เผื่อไปกับทนายรณรงค์แล้วมีสื่อไปรอ
ใช่ก็เลื่อนอีกนะคะ
เลื่อนอีกแล้วก็ให้เหตุผลเดิม
ครั้งที่สี่ครั้งล่าสุดเปลี่ยนทนายเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
ก็เลื่อนอีกแล้วให้เหตุผลว่าเดี๋ยวมีคนพาไปกองปราบเอง

นายรณรงค์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ขอยกเลิกไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วก็แล้วกัน
ทนายรณรงค์บอกว่าตอนนี้มีข้อมูลหลักฐานและผู้เสียหายทางนิตินัยเพียงพอที่จะขึ้นสู้ในชั้นศาลได้ค่ะ
ถ้าเจ้าสาวยอมแจ้งความแต่เขาไม่ยอมแจ้งความสักทีก็เลยตัดสินใจหยุดการช่วยเหลือเอาไว้ก่อน
ดังนั้นหลังจากนี้ถ้าเกิดปัญหาอะไรทนายรณรงค์บอกว่าไม่เกี่ยวแล้วนะคะและจะไม่ขอกลับไปรับทำคดีนี้แล้วค่ะ
นี่คือไลน์ที่ทางเจ้าสาวเนี่ยคุยกับทางทนายปียนัททนายปียนัทนี่คือทนายคนแรกที่ดูแลเรื่องนี้ผมเนี่ยเป็นคนที่สอง
ทนายผู้หญิงท่านเนี่ยเป็นคนที่สามแล้วทนายสามคนทำเรื่องอยู่เรื่องเดียว
แต่ประเด็นที่ทางเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคก็คือการที่คุณอ้างว่าคุณมีผู้ใหญ่คุณมีผู้ใหญ่
อันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นการดูถูกศักดิ์ศรีความเป็นทนายความ เมื่อเราทำงานให้คำปรึกษาท่าน ก็ต้องไว้ใจเรา
ถ้ามีผู้ใหญ่ปรึกษาอยู่แล้วให้ผู้ใหญ่ของท่านทำคดีเองเลยเราดูประเด็นทางข้อกฎหมายทางทนายความทำงานเสาร์อาทิตย์ก็ยังทำงานเรื่องคดีเนี้ย
เพื่อหาประเด็นในการดำเนินการ จนหาประเด็นเจอ จนเจอผู้เสียหายทางนิตินัย สุดท้ายก็ยังไม่ดำเนินการอะไร
จะให้หวังแต่สื่อเอาเป็นข่าวเป็นข่าวมันไม่ได้ มันต้องดำเนินการทางกฎหมาย เรามั่นใจว่าหลักฐานที่มีอะมันขึ้นศาลได้
มีอะไรอยากฝากถึงเจ้าสาวไหมคะ ไม่มี ไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีก
ไม่ได้โมโหนะแต่ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีก
เจ้าสาวเลยบอกว่าตกใจเลยที่ทนายรณรงค์ประกาศแบบนี้
แต่ก็ยอมรับว่าตัวเองเลื่อนแจ้งความจริงเพราะว่าทีมผู้เสียหายฝ่ายที่จัดงานแต่งงานนะคะ
ที่ถือว่าเป็นผู้เสียหายร่วมหลายคนเนี่ยนะว่างไม่ตรงกันก็เลยต้องเลื่อนนัดทนายความ
คือไม่ตรงกันสักทีเวลาไม่ตรงกันก็เลยเลื่อนไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อย
ทีนี้ค่ะความเคลื่อนไหวของครอบครัวฝ่ายเจ้าสาวที่จังหวัดบุรีรำเนี่ยนะคะ
คุณพ่อบอกว่าไม่รู้เรื่องที่ทนายรณรงค์ยุติให้ความช่วยเหลือในทุกกรณี
ก็มีแค่ลูกสาวนี่แหละที่แจ้งกับทางครอบครัวว่าให้ครอบครัวอยู่เฉยเดี๋ยวหนูจัดการปัญหาชีวิตของหนูเองนะคะ
ส่วนที่เสียท็อปบอกว่าจะกลับมาแถลงข่าวที่เมืองไทยครับ
พ่อของฝ่ายหญิงก็บอกว่าเป็นเรื่องดีสังคมจะได้รู้ข้อมูลจากทั้งสองฝ่าย
แต่ก็กังวลเหมือนกันกลัวว่าเสียท็อปจะมาให้ข้อมูลโจมตีลูกสาวให้ได้รับความเสียหาย
ถ้าเป็นอย่างนั้นครอบครัวคงรับไม่ได้เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมีที่มาที่ไปชัดเจน
ทางบ้านเนี่ยไม่ได้อยากทะเลาะกับใครขอแค่เสียท็อปใช้หนี้แล้วก็จบกันไป เรื่องที่แล้วไม่ต้องกล่าวหากันนะ เรื่องอะไรที่เรารับก็รับ รับผิดชอบเรื่องนั้นดีกว่า ในสัญญา
ด้านพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็เลยบอกว่าเสียท็อปไปฮ่องกงตั้งแต่หกตุลาคมและตอนนี้ยังอยู่ในฮ่องกงค่ะ
ยังไม่ได้เดินทางต่อไปประเทศอื่นนะคะ
ฮ่องกงไม่ต้องขอวีซ่าอยู่แล้วแต่ว่าสามารถอยู่ได้ไม่เกินสามสิบวัน
ถ้ามีการออกไม้จับมีการดำเนินคดีเสียท็อปเนี่ยทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะดำเนินการให้ค่ะ
ก็เลยก็ต้องปล่อยให้เขาอยู่ที่ฮ่องกงไปก่อน
ก็วันนี้ผมได้วีดีโอคอร์คุยกับในท็อปหรือว่าเสียท็อป เขาอยู่ที่ฮ่องกง
นี่ฮะ ภาพที่วีดีโอคอลคุยกันนะก็อยู่ในห้องพักที่โรงแรมอะ ผมก็ถาม ค่ะ โรงแรม
ว่าโรงแรมอะไรเขาไม่ยอมบอกเลย
แต่ผมถามก่อนเลยว่าเออตกลงอยากให้เรียกเสียท็อปหรือคุณท็อป เขาบอกอะไรก็ได้
แต่ถ้าจะให้ดีก็เรียกคุณท็อปเรียกท็อปเฉยก็ได้นะครับ
ผมก็เลยถามว่าเออเนี่ยถามจริงคุณท็อป ตั้งนานนะที่เป็นข่าวตั้งแต่เจ้าสาวที่บุรีรัมย์ออกมา
แล้วเป็นเรื่องเป็นราวคนนู้นคนนี้ก็ออกมาเนี่ยไม่เคยออกมาพูดเลย
พอเดินทางออกจากประเทศไทยไปอยู่ที่ฮ่องกงโอ้โหทีนี้ให้ข้อมูลไม่เว้นวันเลย ใช่
เขาบอกว่าที่เขาต้องออกมาพูดตอนนี้เพราะความจำเป็น
เนื่องจากก่อนหน้านี้ที่มีการพาดพิงเนี่ยมันพาดพิงตัวเขาคนเดียว
แต่ตอนนี้เรื่องมันเริ่มเลยเถิดทำให้ประเทศเสียหาย

เขาบอกว่าเอาอย่างเช่นผ่านตมเขาก็ผ่านเพราะชื่อนามสกุลเขาปกติเนี่ย
นายธนัทสิริปิยพรเนี่ย เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาก็ผ่านไง
คนก็ไปหาว่าตมให้ผ่านได้ยังไงระบบการตรวจสอบบกพร่องผิดพลาดอะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่
เขาไปทำหน้าที่ในฐานะตัวกลางประสานงานระหว่างรัฐบาลจีนรัฐบาลไทยในการไปดูแลงานต่าง
ก็ไปกล่าวหาจนประเทศเสียหาย ค่ะ
ทีนี้ผมก็เลยอ่าทีนี้ขอขอไล่เรื่องหน่อย
ชื่อเปลี่ยนบ่อยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เปลี่ยนชื่อนามสกุลมาทั้งหมดในชีวิตเนี่ยตอนนี้อายุห้าสิบสามครั้ง
บางคนเนี่ยยิ่งกว่าเขาอีกเหรอผมถามเปลี่ยนเพราะอะไรหนีหนี้
หนีคดีมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่เขาเป็นคนเชื่อเรื่องดวง
หลายคนเปลี่ยนชื่อเพราะว่าเรื่องดวงไง
จะเสริมดวงมงคลมากขึ้นบางคนเปลี่ยนทั้งชื่อ

เขาเปลี่ยนสามครั้งเขาเชื่อเรื่องดวงเขาก็เปลี่ยน
ผมถามคุณแม่เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าเนี่ยขอให้ลูกชายเปลี่ยนชื่อ
อืมเพราะว่ามันเสื่อมเสียชื่อเสียงวงตระกูลเขาบอกไม่ใช่
ตอนนั้นเนี่ยแม่ให้เปลี่ยนชื่อนามสกุลอะไรเนี่ยจริงเขาก็เปลี่ยน
หนึ่งในนั้นคือคือเปลี่ยนเพราะแม่บอก
แต่เพราะตอนนั้นเขาไปทำงานการเมืองนี่เขาบอกอย่างนี้ค่ะนะ
ทีนี้ เคยหลอกเงินแม่ไหม เขาบอกยืนยันไม่เคยหลอก
แต่เคยเอาเงินแม่ไปไหมเนี่ยเคยเอาเงินไปแต่ไม่ได้หลอก
เป็นชีวิตวัยรุ่น ช่วงติดหญิงอะไรเนี่ยเขาบอกเขายอมรับว่าสาวเยอะมันก็มีบ้างแต่ไม่เคยไปหลอกลวงแม่อะไรแม่แต่ไม่ค่อยได้เจอกับแม่ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อย
ได้เจอแม่ การแต่งงานทั้งหมดในชีวิตนะจะจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียน หกครั้ง อืม
ครั้งล่าสุดที่บุรีรำเนี่ยคือครั้งที่หกค่ะ
เลิกกันหย่ากันเพราะเรื่องส่วนตัวไม่ขอพูด
ที่แม่บอกว่าเพราะลูกชายไปรู้ความลับของฝ่ายสาวเลยเนี่ย
บอกเขาไม่ขอพูดไม่อยากสร้างความเสื่อมเสียอะไรให้ใครอืม
แต่เรื่องการจัดงานแต่งงาน
เงินทองทุกอย่างที่จะต้องใช้หนี้ค่าจัดงานแต่งงานเขายืนยันเหมือนเดิม
คือตามที่บันทึกท้ายใบหย่าเดี๋ยวเขาจัดการเอง
ฝ่ายหญิงไม่เห็นต้องเดือดร้อนอะไรนี่ อืม
ผมก็ถามว่าโอ้จัดการมันก็ไม่ยากนี่ก็โอนเงินไปให้เขาสิ ค่ะ
บอกว่าเป็นเสียหมื่นล้านอะไรพวกนี้
เขาบอกว่าที่เขายังไม่โอนเงินไปให้เนี่ยเพราะเดี๋ยวเขาจะรอกลับมาเคลียร์
เนื่องจากตอนเนี้ยแต่ละคนเนี่ยบอกตัวเลขไม่ตรงกับที่เคยตกลงกับเขาไว้ อืม
เจ้าสาวเองก็ยังบอกตัวเลขไม่ตรงกันเลยเขาบอกให้ข่าวเอาไว้
ไม่ได้ถึงเจ็ดล้านหกล้านสามล้านอันนี้ไม่ใช่เลย
แล้วบางส่วนเขาก็ให้ไปแล้วแต่ตอนนี้บางเจ้ามาบอกว่าเจ้าสาวต้องให้เขาเท่านั้น
เจ้าสาวต้องให้เขาเท่านี้ในท็อปต้องให้เขาเท่านั้นเขาบอกเขาไม่ใช่เลย
เขาเขามีหมดหลักฐานว่าเขาต้องจ่ายให้ใครเท่าไหร่เพราะฉะนั้นรอแป๊บนึงเดี๋ยวเขากลับมาแล้วเขามาจ่าย
ค่ะแต่ไม่ใช่ว่าตอนนี้เขาจะใครอยากได้เท่าไหร่แล้วโอนเงินไปให้เนี่ยไม่ใช่นะฮะ
สอดที่ให้กับเจ้าสาวก็ให้หมดแล้ว ที่ทางฝั่งเจ้าสาวบอกว่ามีเช็คล้านหก
อืมมันหายไปแล้วบอกเป็นสินสอดแล้วไม่ได้เนี่ยเขาบอกไม่ใช่เลยนะ
ไอ้ล้านหกเช็คใบเนี้ยคุยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ว่า เอาแค่ว่าให้เห็นว่ามีเช็คล้านหก
อืม ไม่ได้จะจ่ายเงินให้อยู่แล้ว แค่เอามาเอามาโชว์อะเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เหมือนกับตกลงกับทางครอบครัวของฝ่ายเจ้าสาวเอาไว้อยู่แล้ว ตกลงกันแต่แรกอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นจะมาทวงอะไรตอนนี้นี่เดี๋ยวลองลองฟังในช่วงนี้ดูที่เขาพูดถึงเรื่องของเจ้าสาวของเขา
งานแต่งของเขาเนี่ย เจ้าสาวที่บุรีรัมย์คนล่าสุดนี่คือคนที่หกใช่ไหมฮะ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
ตอนนี้ทนายความเขาก็มีข่าวว่าเขาก็ ไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรแล้วด้วยนะ

หนี้สินต่างที่คุณท็อปบอกว่าเดี๋ยวจะจัดการเองจะใช้เอง
เดี๋ยวกลับไปกับผมก็หลังจากการแถลงข่าวแล้วผมก็จะนัดคุยนัดเจรจากับเจ้าหนี้ต่าง
ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงซึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างที่ออกมาบอกกัน
มันมีบางอย่างที่เราจ่ายแล้วเขาบอกว่าไม่ได้จ่าย

ทั้งหมดเท่าไหร่เจ็ดล้านถึงไหม

ไม่ได้อย่างที่เป็นข่าวแล้วกันครับ

ครับหลักล้านครับแต่ไม่ได้เป็นอย่างที่เป็นข่าว
สินสอดอะไรต่างที่บอกจะให้เจ้าสาวอะไรพวกนี้ได้ให้เขาหรือยังครับ ครับ
ก็ในในวันงานเราก็ส่งมอบไปแล้วนะครับ
วันงานมันก็จะมี มีเข็มขัดทองคำยี่สิบห้าบาทเท่าที่จำได้นะครับ
แล้วก็ มีเช็คที่เขาขอให้เขียนมาดูเป็นหน้าเป็นตาของเขาล้านหก

เป็นเช็คที่เขียนคือเช็คเขียนรู้กันนะครับ
แต่เช็คนั้นหายไปซึ่งผมไม่ทราบว่าหายไปไหน
มันเบิกเงินสดได้ไหมฮะ เอ่อจ
ริงๆเบิกได้แต่ไม่ได้ไม่มีข้อตกลงว่าจะต้องเบิกครับ

ถูกเสียท็อปหลอกเงินกว่าเจ็ดล้านบาทหลอกทำธุรกิจ
จริงไม่จริงยังไงฮะนี่อยู่ฮ่องกงเหมือนกันได้เจอเขาไหมได้ถามเขาไหมฮะ
ไม่ไม่ได้เจอครับก็รู้สึกว่าเขาจะเป็นไกด์อาชีพไกด์อะนะครับ
อ่าแล้วไปหลอกเขาจริงไหมครับ
ถ้าผมหลอกเขาผมก็เขาก็ต้องต้องดำเนินคดีแจ้งความถูกไหมครับ
อันนี้มัน ยังไงดีอะมันคือสมมุติใครคุณไปหลอกใครเขาก็ต้องแจ้งความคนใคร
ใครมาหลอกคุณคุณก็ต้องแจ้งความมัน มันมีกฎหมายควบคุมอยู่อะครับของพวกนี้
เหมือนเขาก็พยายามจะบอกว่าแล้วทำไมไม่มีใครแจ้งความเขาล่ะ
ถ้าเขาไปหลอกจริงเนี่ยเขาก็จะพูดเหมือนทุกเคสอะ
ว่าเนี่ยไม่เห็นมีใครแจ้งความแต่ว่าลักษณะการพูดการจา
ก็จะอย่างที่คุณเขียนมาสอนเห็นเขาก็จะนิ่ม
แล้วก็ตอบได้ทุกอย่างเขาก็จะตอบไปเรื่อย

เนี่ยนะผมก็เลยถามเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน

วันจันทร์หน้าเนี่ยจะประชุมกับทีมกฎหมาย

ทีมทนายเนี่ยวันจันทร์ที่สิงคโปร์

ประมาณนู่นอะ ปลายเดือนตุลา

เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
คุณท็อปเป็นเสียหมื่นล้านจริงหรือเปล่า
อันนี้ขอไม่เปิดเผยได้ไหมครับ
เพราะว่าผมไม่ได้ดำรงตำแหน่งที่จะต้องมาชี้แจงบัญชีทรัพย์สิน
ผมขออยู่แบบคนธรรมดาดีกว่าเนาะ

คือไม่ยังไม่เป็นเวลาที่สาธารณชนจะต้องทราบว่าผมมีทรัพย์สินเท่าไหร่
ทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้คุยกับคุณท็อปเนี่ย
เราจะเชื่อคำพูดของคุณท็อปได้มากน้อยขนาดไหน
ว่าจะกลับมาจะแถลงข่าวไม่เคยหลอกใคร

ผมอยากจะตอบในวันที่ผมแถลงข่าว
เพราะทุกอย่างที่มีข้อกล่าวอ้างเนี่ย

เขาบอกว่าน่าจะกลับมายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ตุลาคม
ผมก็ถามว่าโอ้โหทำไมเลื่อนไปนานจัง
นัดหมายไว้อาทิตย์หน้าจะมาแล้วเนี่ย

เพราะว่าคุณท็อปหรือว่าเสียท็อปเขาบอกกับผมวันนี้

บอกว่าบังเอิญคุยกับพี่หนุ่มแล้วก็
จังหวะจะต้องเป็นช่วงเวลานั้นอะอืม
คนนู้นคนนี้ว่างไม่ว่างอะไรยังไงเนี่ย
ก็รอดูกันแล้วกันว่าจะกลับมาหรือไม่กลับมาอะไรยังไง
เพราะตอนนี้เสียท็อปก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวเยอะเลยนะคะ
แล้วมันมีประโยคเด็ดคือนักข่าวก็ถามเสียท็อปว่า
คือเรื่องนี้มันเปิดประเด็นจากเจ้าสาวชาวบุรีรำคุณดาริน
แล้วคุณดารินไม่ยอมไปแจ้งความดำเนินคดีเหมือนกับว่ายังรักเสียท็อปอยู่หรือเปล่า
ถ้าแจ้งความโอ้โหมันเป็นเรื่องมันมีหมายจับนำตัวมาดำเนินคดีได้นะ
แต่เขาไม่แจ้งความนักข่าวก็เลยถามว่าแล้วเสียท็อปยังรักดารินอยู่หรือเปล่า
ท็อปบอกว่าเฉย ไม่รักไม่เกลียดเฉย
ครับ ค่ะแต่ผู้ชายคนนี้เดาทางยากเดาทางยากนะผมผมคุยด้วยผมยังรู้สึกว่า เราไม่รู้ว่าเขาเขาเป็นยังไงกันแน่